พูดถึงตลาดทองของไทยคือที่กัมพูชาค่ะ

แล้วธุรกิจแฟรนชายที่เกี่ยวกับพวกอาหารหรือว่าชากาแฟ

ดังนั้นค่ะเพื่อเป็นการเหมือนกับการสนับสนุน
การค้าการลงทุนให้กับผู้ประกอบการของไทย
ทางภาครัฐเขาก็เลยเปิดเป็นสำนักงานผู้แทนธนาคาร
เพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย

เดี๋ยวไปติดตามจากรายงานนี้เลยค่ะ

รวมทั้งนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาไม่ขาดสาย
ด้วยไลฟ์สไตล์ของชาวกัมพูชาที่นิยมดื่มกาแฟ
ถูกสุดแก้วละประมาณ สี่สิบ บาท
เมื่อเทียบกับแบรนด์ต่างชาติที่อยู่แก้วละ เก้าสิบหก บาท
จึงทำให้ธุรกิจกาแฟแบรนด์ไทยเติบโตอย่างรวดเร็ว
ปัจจุบันมี หนึ่งร้อยสิบสาม สาขา
ในจำนวนนี้เป็นแฟรนชายกว่า หนึ่งร้อย แห่ง
และภายใน ห้า ปี บริษัทปตท.ตั้งเป้าหมายขยายสาขาเพิ่มเป็น สองร้อยหกสิบ แห่ง
เป็นของซึ่งราคาไม่แพงเกินไป
ซึ่งมันเหมาะสำหรับคนกัมพูชานะครับ
แต่ถ้าเกิดเอาแบรนด์ที่มันแพงเกินไปเนี่ยตลาดก็จะจำกัด
อันนี้ เป็น กลยุทธ์แล้วก็เป็น ยุทธศาสตร์ที่เหมาะกับไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เราอยากเชียร์ให้พวกการไทยเนี่ยมามองหาโอกาส
ตลาดกัมพูชาถือเป็นโอกาสทองของนักลงทุนไทย
เพราะเศรษฐกิจกัมพูชากำลังขยายตัวในระดับสูง

เนื่องจากรัฐบาลกัมพูชามีนโยบายเร่งรัดพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
รองรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ขยายตัว
และการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมในปี สองพัน
จึงเปิดกว้างรับการลงทุนต่างชาติ
โดยธุรกิจแฟนชายของไทยเข้ามาลงทุนในกัมพูชาหลายราย

เช่น ร้านอาหาร กาแฟ เบเกอรี่ และเครื่องสำอาง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการไทยที่เข้ามาลงทุน
จึงเปิดสำนักงานผู้แทนในกรุงพนมเปญเป็นแห่งที่สาม
ทำให้ลูกค้าของเขาเองสามารถเข้าถึงแหล่ง
ในประเทศเขมรได้มากขึ้นนะครับ
ถ้ามีความต้องการที่จะติดต่อ
หรือว่าส่งออกในประเทศข้างเคียงของเราเนี่ย
ให้ผู้ประกอบการไทยในกัมพูชา
ในวงเงิน สองร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
และตั้งเป้าว่าภายในสองปี
จะปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
นอกจากนี้ยังมีแผนจะเปิดสาขาในเวียดนามและอินเดียในปีหน้า
โดยอยู่ระหว่างศึกษาว่าจะเปิดในรูปแบบสำนักงานผู้แทน

สรัญญาคงอยู่ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน